เป็นคนสวยที่ดูสับสนที่สุด

งั้นมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเรียงลำดับได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ

และผ้าดูดฝุ่นแบบไมโครแบบนี้ราคาอยู่ที่

ก็ถือว่าไม่สูงนะคะ
ตั้งต้นกันอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ไม้ขนไก่จะต้องแพงกว่าเก้าสิบเก้าบาท
และราคาไม้ขนไก่อยู่ที่
เก้า
ถูกลงมากว่าเยอะเลยนะคะ
ทำไมหน้าซีดอย่างนั้นล่ะคะคนสวย
ณตอนนี้ราคากลับไปตั้งต้นที่เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
และลูกกิ้งขจัดฝุ่นสองอันตรงนี้จะต้องแพงกว่าเก้าสิบเก้าบาท
และลูกกิ้งขจัดฝุ่นราคาอยู่ที่

ก็ยังถูกกว่า เก้าสิบเก้า อยู่ดี

ถุงมือทำความสะอาดแบบบุใยผ้าข้างในแบบนุ่ม
และราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่

ข้อแล้วยังไม่สามารถสะสมอะไรไปได้เลย

ขอให้อุปกรณ์ขจัดคาบในโถส้วมนะคะ

ราคาตั้งต้นอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
และราคาแปลงขัดโถ

เฮ้ย คุณคะ ตัวแดงเป็นพืชเลยค่ะ
เลี้ยงผิดค่ะ แพงไปถูก ค่ะ
นี่คือผู้แข่งขันคนแรกเลยนะคะ
ที่กลับบ้านมือเปล่า
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่าครับ
อุปกรณ์ทำความสะอาดที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้คือ
ถุงมือยางราคาสี่สิบห้าบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
ผ้าเช็ดเก็บฝุ่นราคาเก้าสิบเก้าบาทนั่นเอง
น่าเสียดายแทนคุณเรที่เรียงไม่ถูกต้องเลยสักตำแหน่งเดียว
คุณแม่ตอนนี้ไอ้ผ้าเช็ดฝุ่นดี

สรุปอีกทีไม่อยากพูดย้ำบ่อยเลย
แต่ว่าต้องย้ำอะกลับบ้านมือเปล่าค่ะ
โอ้โห คุณเรเรียงลำดับไม่ถูกสักตำแหน่งเดียว
ทำให้ต้องกลับบ้านมือเปล่า
น่าเสียดายแทนจริงครับ

ให้คุณผู้ชมกับช่วงป่วนปิดร้าน
เอ

ร้องไห้ทำไมปัญหาสุขภาพเหรอ?
เรามันก็เรื่องอกหักอะดิ
แฟนทิ้งอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ตายแล้ว โอ้

หน้าเป็นเรื่อง อ้าวทำไมต้องพาดพิงด้วยอะ

นี่แอร์เราไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนพี่โดนแฟนทิ้งสาหัสกว่านี้อีก

ขานี่ไม่เหลือเลยอะ

เป็นไรหรอกนะแอร์ใจเย็นๆเถอะเรื่องความ
รักเนี่ยนี่พี่เป๊กนี่ ไปเดี๋ยวก็ เป็นไง

มา หมามั้งมาถุยน้ำลายอะไร ผู้ชายเหรอ หมาไปถุยน้ำลายใส่เคิร์ฟอีกนะ นี่พี่อายุเยอะแล้วพี่เข้ามาปลอบเลยดีกว่า บอกน้องเลยเออ เอาสิ นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผ่านโลกมาก่อน ใช่มีอะไรโรคอะไรบ้างนะ
แฟนทิ้งเหรอปล่อยมันเถอะหิวหิว

เรื่องความรักอย่ามาคิดสั้นเดี๋ยวเดี๋ยว

เชื่อไหมหยิบมีดมาแล้วก็มีคนแย่ง

พอจะกินยาฆ่าตัวตายก็มีคนมาแย่งกิน

เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

สนุกกันแบบจัดเต็มไปเลย
สำหรับวันนี้น่าเสียดายเวลาหมดซะแล้ว
กลับมาสนุกกันต่อในสัปดาห์หน้า
กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
และตอนนี้ก็ได้เวลาสำหรับคำถามของคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านแมคโดนัลล์สามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ซามูไรเบอร์เกอร์หมู สอง โชกุนเบอร์เกอร์หมู สาม ดับเบิลซามูไรเบอร์เกอร์หมู

ปากเหวลื่นอย่าหลงขนองไปลองผัก
ตกเหวหินปีนป่ายขึ้นง่ายนัก
ตกเหวรักเสือกสนไปจนตาย
อีกเอาอีก